เป็นผลมาจากปัญหาภัยแรงที่ขยายวงกว้างและรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับ
ส่งผลให้สสชนั้นมีการหวังนะฮะแล้วก็เป็นห่วงว่าจะกระทบกับภาพรวมของเศรษฐกิจไทยครับ
หรือสสชรายงานภาวะสังคมไทยไตรมาสสี่และภาพรวมทั้งปีที่ผ่านมาครับ
แต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังปัญหาภัยแรงจะกระทบต่อการจ้างงานภาคการเกษตร
ที่กระทบต่อการจ้างงานในปีที่ผ่านมาลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสอง
การจ้างงาน สามสิบแปดล้านหนึ่งหมื่นหกพัน คน
แต่ว่าการจ้างงานภาคการเกษตรนั้นมีการปรับตัวลงร้อยละ สามจุดหก
ส่วนการจ้างงานนอกภาคการเกษตรลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหก ครับ
ขณะที่ตอนนี้ระดับหนี้ภาคครัวเรือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดห
ส่วนในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอัตราผิดนัดชำระหนี้ สาม เดือนเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเจ็ด

ขณะที่ยอดผิดนัดชำระหนี้เกินสามเดือนขึ้นไปเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ
ส่งผลให้หนี้เสียมียอดคงค้างเพิ่มขึ้นต่อเนื่องร้อยละ
หรือมีมูลค่า เก้าหมื่นห้าพันแปดสิบสอง ล้านบาท
ถือว่าเป็นไปตามภาวะทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับ
นายปรเมธีวิมลสิริเลขาธิการสสชก็กล่าวนะครับว่า
ในปีหน้าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังคงต้องติดตามปัญหาภัยแล้งที่กระทบต่อการจ้างงานและรายได้ของเกษตรกร
จากปรากฏการณ์เอลนิโยและการลดลงของปริมาณน้ำที่ไม่สามารถใช้เพื่อการเกษตรได้เต็มที่
ก็ส่งผลให้หนี้ภาคครัวเรือนของเกษตรกรนั้นเร่งตัวสูงขึ้น
และการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ก็จะได้รับผลกระทบตามมาด้วยนะครับ